ดูกรณีนักกิจกรรมชาวลาหูที่ถูกทหารวิสามัญฆาตกรรมนะคะ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
จะมีการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ
ด้านแม่ทัพภาคที่สามบอกว่าทหารไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะคะ
เพราะว่าทหารทุกคนมีสิทธิ์ป้องกันตัว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสกดดันอย่างหนักจากโลกโซเทียล
อยากจะให้มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุค่ะ
พลโทวิจักษ์สิริบรรศพแม่ทัพภาคที่สามบอกว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นทางกองทัพส่งให้กับตำรวจ
เพื่อใช้เป็นพยานในชั้นศาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เลยไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้
ต้องให้ศาลเป็นผู้อนุญาตว่าจะเผยแพร่ได้หรือไม่
เพราะว่าต้องใช้ในการต่อสู้คดีแต่ยืนยันว่าไม่เคยปิดบัง
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยตำรวจเป็นโจทยื่นฟ้องนะคะ
สำหรับผลของนายชัยภูมิป่าแสมันดูเหมือนจะเร็วไปนะคะ
แม่ทัพภาคที่สามชี้แจงแบบนี้ค่ะ
นายชัยภูมิใช้อาวุธระเบิดปลาใส่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ป้องกันตัว
ถ้าหากใครเจอภาวะแบบนั้นต้องตัดสินใจยิงต่อสู้เพื่อป้องกันตัวอยู่แล้ว
เพราะเมื่อมองกลับกันนายชัยภูมิเลือกใช้วิธีการคว่างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่
ซึ่งไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเหตุการณ์ลักษณะนี้
ทหารได้รับการกำชับกฎเหล็กมาตลอดว่าถ้าไม่จำเป็นเจ้าหน้าที่จะไม่ใช้อาวุธ
จะใช้อาวุธเมื่อจำเป็นและเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
การจะใช้อาวุธต้องมีเป้าหมายที่เจาะจงและชัดเจน
ด้านพลเอกประวิทย์วง สุวรรณรองนายก รัฐมนตรีแล้วก็ทีนี้ก็มาบูรณา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่ามั่นใจนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทุกอย่างดำเนินการไปตามกฎหมาย
จะมีผู้พิจารณาตามหลักฐานมีทั้งตำรวจมีทั้งอายการ
มีทั้งทหารที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการไป
มั่นใจว่ากองทัพจะไม่ไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์บอกว่าก็เน้นย้ำนะคะ
ดำเนินการทุกอย่างอย่างถูกต้อง
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้มีการขยายผลนะคะ
พบความเชื่อมโยงว่านายชัยภูมิเกี่ยวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดจริงๆ
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะว่าเป็นข้อมูลในสำนวนคดี
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายชัยภูมิเสียชีวิตจากการถูกยิงที่ด้านหลัง
ซึ่งขัดกับข้อมูลที่บอกว่านายชัยภูมิพยายามต่อสู้กับทหาร
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้อยู่ระหว่างการรอผลการชนสูตรพลิกศพนายชัยภูมิ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ด้านนางอังคณานีรภัยจิตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
และประธานอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
ก็พูดถึงในเรื่องนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ได้มีการพยายามรวบรวมหาข้อมูลเพิ่มเติมหลายด้านเลยโดยเฉพาะหาพยานที่เห็นเหตุการณ์
ซึ่งคุณอังคณาบอกว่ามันมีข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันไปขัดกับสำนวนการให้การของเจ้าหน้าที่อยู่หลายจุดหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีกระแสในโลกโซเชียลอยากจะให้เจ้าหน้าที่นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผย
ดังนั้นกล้องวงจรปิดบริเวณด่านที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานเดียวที่ควรนำมาเปิดเผย
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะนายชาติชายสุทธิกมลประธานอนุกรรมการด้านสิทธิในกระบวนการยุติธรรม
จะมีการประชุมคณะกรรมการกสมเพื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาประชุมร่วมกันเพื่อสรุปข้อเท็จจริงอีกครั้งค่ะ